เรื่องของฟ้าฝนในพื้นที่ภาคใต้เรื่องของน้ำท่วมยังคงต้องจับตากันต่อนะคะ
แล้วก็ช่วงตีห้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาใน เฟซบุ๊ก
ที่เราบอก ไปว่ารู้สึกเหมือนแผ่นดิน ไหวที่ ภูเก็ตนะคะ มีแผ่นดินไหวที่สุมาตราที่อินโดนีเซียนะคะค่ะ แผ่นดินไหว
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยคุณคุปตนันค่ะ
สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว
นี่ถือว่าเป็นระดับปานกลางนะครับแล้วก็ระยะห่างถ้าหากวัดจากจุดที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวมาที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร

ดังนั้นด้วยระยะทางที่ไกลแล้วก็ขนาดความรุนแรงที่ไม่มากนัก
ถือว่าไม่รุนแรงแล้วกันนะครับอยู่ในระดับปานกลาง
จึงไม่สามารถที่จะส่งความเสียหายมาถึงได้นะครับ
จะได้รับรู้ความสั่นสะเทือนได้บ้างเล็กน้อยบางพื้นที่
จังหวัดก็เขารู้สึกได้แต่ไม่ได้เสียหายอะไร
ต้องนะครับเพราะว่าเป็นระดับปานกลาง
ที่สำคัญครับหลายหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลก็คือเรื่องของการเกิดสึนามิ
โดยจากการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดแรงสั่นสะเทือนดังกล่าว
แล้วก็จุดศูนย์กลางของเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้
ไม่ได้เกิดตรงแนวแผ่นเปลือกโลกนะครับเกิดตรงแนวรอยเลื่อนเท่านั้น
ดังนั้นลักษณะการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยนะครับจึงเป็นแบบแนวระนาบ
ก็คือเลื่อนแบบนี้ นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะทำให้เกิดสึนามิได้ อืม
ต้องเลื่อนแบบแนวดิ่งแบบนี้เท่านั้นถึงจะทำให้เกิดการกระเพื่อมของน้ำ
แล้วก็เกิดซึนามิได้ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ก็อุ่นใจได้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามกันต่อไป
เพราะว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้า ขนาด หก แล้ว
ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะนะครับ
ใครที่อยู่ในพื้นที่นะครับอาจจะได้รับรู้ถึงแรงสันสะเทือนบ้าง
แต่ว่านอกจากเรื่องของสถานการณ์แผ่นดินไหวแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ยังคงมีหลายพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
ตอนนี้สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรบ้างแล้ว
พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างมาติดตามกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบณขณะนี้
สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงสำหรับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็คือสถานการณ์ฝนเพราะว่าก่อนหน้านี้ตกหนักตกนานแล้วก็ตกต่อเนื่อง
ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ปัจจัยหลักที่เราได้เน้นย้ำกัน
ก็คือเรื่องของการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ซึ่งมีการก่อตัวตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ
บริเวณทางตอนล่างแล้วก็มีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ช่วงที่เคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยแหละครับ
ถือว่าเป็นช่วงที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกนาน
ขณะนี้เองนะครับได้เคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำตอนนี้เนี่ยนะครับไปอยู่แถวบริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์นะครับ
สังเกตว่าขณะนี้เองบริเวณหมู่เกาะนิโคบาหรือว่าแถวบริเวณหมู่เกาะอันดามัน
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดาสีเหลืองสีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ซึ่งตอนนี้จุดศูนย์กลางอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามจากขนาดความใหญ่ของกลุ่มก้อนเมฆ
กวาดมาถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ดังนั้นวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำ
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่
สังเกตว่าเป็นกระแสลมที่มีลักษณะเป็นสีชมพู

จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อย
ก็ต้องจับตาดูว่าจะสามารถพัฒนาได้จริงหรือไม่
ทีนี้เนี่ยนะครับความสำคัญของดีเปรชั่นลูกนี้มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ
เหนียวนำเอากลุ่มฝนที่อยู่โดยรอบ
ไม่ว่ากลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
รวมไปถึงฝั่งอ่าวไทยแล้วก็บริเวณทะเลจีนใต้
จะสังเกตว่าการจำลองการตกของฝนที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้เห็นขณะนี้
จะมีการดูดเอากลุ่มฝนเข้ามาสู่จุดศูนย์กลางของดีเปรชั่นลูกนี้
ดังนั้นกลุ่มฝนนั้นจะมีลักษณะการเคลื่อนขึ้นไปตกตามจุดต่าง
หลังจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสาน
ก็จะมีบางจุดบางพื้นที่ที่มีฝนตกเช่นเดียวกัน
แต่ก็จะไม่ตกหนักเท่ากับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยตอนกลางจนถึงตอนบน
ฝนยังคงตกหนักตกนานอยู่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ฝนยังคงมีการตกอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะครับคลื่นอาจจะยังคงต้องระวังอยู่
เพราะว่าสูง สองถึงสาม เมตร
ในขณะที่บริเวณหมู่เกาะอันดามัน แล้วก็บริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันต่อในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนนี้ยังคงได้รับอิทธิพลแล้วก็ปัจจัยสำคัญ
จากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
ที่ยังคงแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็จะอ่อนลงไปจากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ภาพรวมแล้วยังทำให้บริเวณทางตอนบนนั้น

และการอ่อนกำลังลงในขณะนี้เนี่ย
ก็ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่เกิดหมอกเกิดขึ้น
นี่คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวนั้นปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

จึงทำให้ช่วงเช้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สัมผัสอากาศเย็นเป็นพิเศษ

ในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ

พบว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพมหานครจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
กลายเป็นสีเหลืองก็คือความชื้นเพิ่มมากขึ้น
อาจจะรู้สึกอบอ้าวมากกว่าวันนี้
ในขณะที่ต่ำสุดในวันพรุ่งนี้
จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปในช่วงเช้าของวันศุกร์
เพราะว่าอุณหภูมินั้นมีโอกาสดิ่งลง
ไปอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็กรุงเทพมหานครอาจจะอุ่นเล็กน้อย
เพราะว่ามีความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
ทั้งในแต่ละจุดของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภาพรวม
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ

หลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
ใครที่จะไปเที่ยวตามยอดดอยอากาศหนาวเลยทีเดียว
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
อีสานเช่นเดียวกันนะครับมีอากาศเย็นครับกับมีหมอกในตอนเช้า
บริเวณยอดภูอากาศหนาวเลยทีเดียวนะครับ เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับกับมีหมอกบางในตอนเช้า
ภาคตะวันออกในวันนี้มีเมฆเป็นบางส่วนครับกับมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
ใครที่จะออกเดินเรือวันนี้เนี่ยนะครับคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยอย่างที่บอกแล้วครับว่ายังมีหลายจุดที่ฝนยังตกหนักอยู่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ใครที่อยู่จังหวัดต่อไปนี้ระวังฝนตกหนักดีนะครับ
ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองเฉลี่ยแล้วร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตแล้วก็ระนองนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับช่วงนี้ในกรุงเทพมหานครอาจจะมีท้องฟ้าอึมครึมแล้วก็บางจุดบางพื้นที่อาจ
ที่มีลักษณะการเคลื่อนตัวไปทางเหนือก็สามารถที่จะหอบฝน
จากบริเวณทางภาคใต้ของประเทศไทยมาตกได้บ้างในบางพื้นที่นะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศแปรปวนนะครับก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันพิเศษหน่อย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป